ขอบคุณค่ะท่านประธานค่ะดิฉันธีรรัตน์สำเร็จวานิช
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยค่ะ ในฐานะวิปพรรคร่วมฝ่ายค้านนะคะ
แล้วก็ในส่วนของผู้ที่นั่งฟังการอภิปรายมาตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ
ดิฉันเห็นผู้อภิปรายในพักร่วมฝ่ายค้านนะคะหลายท่านได้นำคลิปขึ้นมาเปิดณที่ประชุมแห่งนี้ค่ะ
ที่มีข้อความโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้กล่าวว่าเราสามารถพีกัญชากันได้อย่างสบายเลย
ตรงนี้ค่ะเป็นข้อความเท็จจริงอย่างไรดิฉันขอให้ทางท่านรัฐมนตรีได้ชี้แจงด้วยนะคะ
เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ว่ามันย้อนแย้งกับคำที่ท่านได้ตอบกับสภาแห่งนี้ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งนะคะท่านประธานค่ะในส่วนของผู้อภิปรายท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ได้หมดลงแล้วในลำดับต่อไปหลังจากที่ท่านได้ตอบแล้วเนี่ยก็จะเป็นคิวของท่านศักดิ์สยามต่อไปด้วยค่ะ

ครับ ก็แล้วแต่ท่านอนุทินนะครับ จะตอบเลยไหมครับ
ครับกลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
จริงๆในส่วนของท่านสมาชิกพรรคก้าวไกลคุณหมอวายโยเนี่ย
ผมได้ตอบไปแล้วครับว่า เราไม่สามารถรอ นะครับ เพียงเพื่อความห่วงใยในสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ นะครับ
ในการที่จะใช้ประกาศ ผมขออนุญาตไปตรงนู้นได้ไหมครับ
เพราะว่า จะได้ถอดหน้ากากได้ เชิญเชิญครับ คือประกาศของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับ มันเป็นประกาศ ที่รัฐมนตรีต้อง ประกาศตามคำ
เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยตัวเอง อำนาจไม่ได้ให้ อำนาจคือต้องเป็นคำแนะนำ
หรือเป็นมติของคณะกรรมการปปสซึ่งคณะกรรมการปปสเนี่ย
ก็ได้มีมติ เป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ที่ผ่านมา
แล้วก็เราได้มีการ ขอให้ ประกาศนี้มีผลบังคับใช้
หลังจากที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
ซึ่งมันก็มาตกอยู่ที่ วันที่เก้ามิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
ก็ต้องขอขออนุญาตกลับเรียนท่านประธานฝากไปยังท่านสมาชิกด้วยนะครับ
แต่ว่าในเรื่องของของการที่ว่าจะเลื่อนออกไปไม่เลื่อนครับ
เพราะว่ากระบวนการทุกอย่างได้ทำตามที่สมควรแก่เหตุแล้วนะครับ
มีการยื่น ร่าง กฎหมายเข้ามาสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรแล้ว
แล้วก็ได้รับการเห็นชอบด้วยหลักการแล้วนะครับทางคณะกรรมาธิการก็ได้เร่งให้มีการประชุมนะครับ
เพื่อให้กฎหมายนี้ออกมาได้โดยเร็วเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็มีการใช้ประกาศ
ของกระทรวงสาธารณสุขในการที่กำกับดูแล ผู้ที่ใช้กัญชาผิดประเภท
อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วครับส่วนในกรณีของอ่า
เรื่องที่ เป็นปรากฏในวีดีโอคลิป
ต้องดูทั้งคลิปครับดูสั้นแค่นี้ไม่ได้ครับ
เรื่องคลิปนี้มันตัดต่อกันได้นะครับแล้วก็เอ่อการที่ผมพูดเนี่ย
ก็เห็นได้ชัดเจนว่าผมบอกอยู่ในบ้านนะ
อย่าออกไปข้างนอกนะนะครับตรงนี้ก็สังเกตเป็นเป็นเป็นการพูด
หนึ่งเป็นการพูดแบบให้เห็นว่าเออถ้าเกิดรถกัญชามันเป็นอย่าง
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาเขา เขาอาจจะไม่ชอบหรือไม่ติด
ใจนะครับไม่มีไม่ไม่ก่อให้เกิดการเสพติดได้แต่ต้องอยู่ใน
บ้านในร่างพรบของ พรรคก้าวไกลก็มีเขียนชัดเจนครับว่า
เจตนารมณ์ก็ไม่มีอะไรที่ที่ที่เป็นเจตนารมณ์ที่เป็นลบครับ
แล้วก็ในในการพูด พูดกับชาวบ้านแล้วก็อาจจะมีการพูดติดตลกบ้าง
แต่ว่าในอนาคตผมคงจะต้องระมัดระวังคำพูดของผมครับ
ถ้าสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่รบกวนท่านต้องขอกราบขออภัยด้วยครับ

จังหวัดอ่างทองพรรคภูมิใจไทยครับ
ผม รบกวนถามท่านประธานนะครับว่าท่านสมาชิกท่านสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้
ขออภัยเอ่ยนามท่านนะครับท่านธีรรัตน์เนี่ย
ท่านขึ้นมาอภิปรายเนี่ยในฐานะอะไรครับ
เราอยู่ในวาระของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
แต่ท่านทำเหมือนเราอยู่ในวาระกระทู้
ท่านลุกขึ้นถามรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจทั้งที่ไม่มีรายชื่ออยู่
ต่อไปถ้าทำแบบนี้เนี่ยหมายความว่าเพื่อนสมาชิกทั้งห้อง
ใครนึกอยากจะถามคำถามอะไรท่านรัฐมนตรีหนึ่งหรือสองคำถาม
ก็ลุกขึ้นมายกมือแล้วก็อภิปรายอย่างนั้นแหละ

เพื่อเป็นบรรทัศน์ในอีก สามสี่ วันข้างหน้า
ครับคือการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ก็เป็นการกล่าวหาตั้งข้อหา
ที่ไม่ไว้วางใจ พวกรัฐมนตรีต่างๆ
เพราะฉะนั้นบางครั้งท่านรัฐมนตรีตอบยังไม่ชัดเจน
เพื่อจะเป็นการตัดสินใจในการยกมือจะไว้วางใจหรือไม่วางใจ
เขาก็มีสิทธิ์แหละครับมีสิทธิ์ที่จะถามว่า

จะตอบก็ได้ไม่ตอบก็ได้ผมถึงถามท่านรัฐมนตรีจะตอบไหม
ไม่ตอบก็ได้ครับก็ถ้าไม่ตอบก็หมายถึงว่า

นะครับนี่คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ
ท่านประธาน ขอให้สิ้นกระแสความครับ
ถ้าท่านประธานวินิจฉัยแบบนี้
หมายความว่าเพื่อนสมาชิกที่ไม่ได้ลงชื่ออภิปรายเอาไว้
ก็สามารถที่จะมีสิทธิ์ลุกขึ้นตอนไหนก็ได้

แล้วก็นึกอยากจะถามคำถามอะไรก็ได้กับรัฐมนตรี
คำถามหรือสองคำถามแบบนี้เนี่ย
เพื่อนสมาชิกทั้งห้องนี้มีโอกาสที่จะถามรัฐมนตรีอย่างนั้นเหรอครับ
ก็ไม่มีข้อห้าม ถ้าอยู่ในประเด็น
คือถ้าถามเนี่ยยังอยู่ในประเด็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
เขาไม่ได้ถามนอกประเด็นผมถึงอนุญาต
แต่อยู่ท่านจะลุกขึ้นมาชมรัฐมนตรี
หรือมาตอบแทนชี้แจงท่านรัฐมนตรีไม่ได้ผิดข้อบังคับ
แต่ถ้ายังอยู่ในประเด็นที่เรากล่าวหาอยู่เป็นการให้โอกาสด้วยซ้ำไป นะครับถามย้ำท่านรัฐมนตรีท่านจะตอบไหมอันนี้ท่านจะอธิบายไหม ก็ถามได้ครับ ผมอนุญาตเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาแล้วครับ